ได้เวลามาร่วมแสดงความยินดีค่ะเศรษฐีใหม่นะคะ
แต่ฟังจากแต่ละคนแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าเขาถูกกันง่ายกันมากอะ
ไม่ง่ายเลยเดี๋ยวมาดูนะคะแต่ละคนที่เป็นเศรษฐีใหม่สำหรับงวดนี้นะคะ
รายแรกค่ะนายจตุรงศรีสมบัติภัยบูลอายุสี่สิบปีค่ะ
เป็นเจ้าของร้านพิชิตสินรับเขียนป้ายทำป้ายอยู่ริมถนนสุขประยูนอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบนะคะ
ด้านหลังลอตเตอรี่สลักชื่อเอาไว้เรียบร้อยแล้วไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภ.เมืองชลบุรี
ซื้อลอตเตอรี่หลายใบหลายเลขค่ะชอบเสี่ยงโชคอยู่แล้ว
ตอนพ่อยังมีชีวิตอยู่เคยพูดว่าอยากถูกรางวัลที่หนึ่งสักงวด
แต่คุณพ่อไม่ทันได้ถูกพ่อเพิ่งเสียชีวิตเมื่อสองมีนาคมที่ผ่านมานี่เอง
แต่หลังจากนั้นไหว้รูปพ่อมาตลอดและขอพรจากคุณพ่อ
ขอให้สมหวังแล้วก็สมหวังจริง
เงินที่ได้มาจะให้คุณแม่ไปบริหารทั้งหมดเลยนะคะ

แต่ได้ได้โชคดีอย่างนี้นะครับ จำ
ก็จะไปให้แม่ครับผมให้แม่ก็สำนักให้แม่จัดการเรื่องเงินเพราะว่าที่บ้านก็มีมีหลายที่ ไปกู้ไปซื้อบ้านอะไรเงี้ยให้เขาหนี้สินให้หมดไปก่อน ใช่ครับผมก็อีกอาจเก็บไว้สักสองสามล้าน แต่มอบให้แม่เป็นคนจัดการหมดเลย จริงอย่างคุณภาค
ซื้อหลายเลขมากเลย ใช่ไหมคุณเขียนมาสอน

ก็ซื้อไปมั่วแต่ก็ไม่ถูกเลย
พี่จตุรงค์พรุ่งนี้ก็ที่คอก็เปลี่ยนเป็นสร้อยทองคำสักห้าบาทได้แล้วนะฮะ นี่ราศีจับ

ที่เชียงใหม่มีผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งสามคนนะฮะ
แต่ไม่ใช่ชาวเชียงใหม่นะเขาเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากพัทยาจังหวัดชนบุรี
เอาลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งคนละใบ ได้เงินคนละหกล้านไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.เมืองเชียงใหม่
แต่ละคนไม่ต้องบอกฮะโอ้โห ดีใจกันสุดนะฮะยิ้มไม่หุบเลย
มีนายวิทยานวลละอองอายุสี่สิบนางสาวธนวัลชูหลำอายุสี่สิบสามและนางจุธามาศปะฐานะอายุสี่สิบ
ทั้งหมดมาจากพัทยามาเที่ยวเชียงใหม่คือตั้งใจมาทำบุญมาทำบุญหลายหลายวัด ค่ะ
แล้วก็เลยซื้อลอตเตอรี่ที่แผงค้าสลากวัดป่าดาราพิรมที่อำเภอแม่ริม
เขามีเลขชุดห้าใบแต่ว่าซื้อกันแค่สามใบ คนละใบเลขเดียวกันแบ่งกันคนละใบ
ตอนจะเดินทางกลับวันนี้ครับหยิบขึ้นมาตรวจโอ้โห รางวัลที่หนึ่ง
โหขนลุกเนอะ ค่ะ ไม่โกงไม่กลับแล้ว ไปโรงพักก่อน ลงบันทึกประจำวันก่อนครับ
ส่วนที่จังหวัดกระบี่ค่ะ นางสาวจำรัฐราชชมพูอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดชัยภูมิ
แต่ว่าไปรับจ้างกรีดยางอยู่ที่อำเภอคลองท่อมนะคะถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบสิบสองล้านบาท
ก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภ.คลองท่อมเพื่อนก็ไปร่วมถ่ายรูป
แสดงความยินดีกันเยอะเลยนะคะครับนางสาวจำรัฐบอกว่าไปงานศพญาติของสามีค่ะ
แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่เพื่อนก็ช่วยกันซื้อหลายใบนะแล้วลอตเตอรี่เลขเนี้ย เพื่อนหยิบให้ด้วยนะ
ใช่แล้วตัวเองถูกเพื่อนไม่ถูก เธอดีใจน้ำตาไหลเลยอะ
ไปสร้างบ้านให้พ่อแม่ที่ชายภูมิแล้วก็ทำบุญแล้วก็จะวางแผนธุรกิจค่ะ
ก็ไปเลี้ยงข้าวเพื่อนเขาสักมื้อแล้วกัน
ส่วนนี้ฮะผู้ชายคนนี้ต้องบอกว่าโอ้โห ทุกขลาบ
เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยครับผู้ชายคนนี้ถูกรถกระบะพุ่งชนบ้านจนบ้านพังเลยนะครับ
เนี่ยภาพขวามือเนี่ยแต่ปรากฏว่าวันนี้ครับ
นายดำรงชัยสอนสุภาพอายุสี่สิบหกปีเป็นชาวจังหวัดเลยนะครับ
อยู่ที่ตำบลเขาหลวงอำเภอวังสะพุง ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สองใบสิบสองล้าน
เขาไปซื้อเลขบ้านหกสี่อะแล้วรางวัลที่หนึ่งออกแปดหนึ่ง
เรียกได้ว่าบ้านหลังนี้เมื่อเดือนกันยายนเนี่ยบอก
โอ้โหอะไรจะโชคร้ายขนาดนี้รถพุ่งมาชนบ้านพังให้โชคแท้
สวยอลังการได้เลย รวยสิบสองล้านแล้ว คุณเขียนมาสอนหน่อยไหมล่ะ
ก็เนี่ยให้รถพุ่งชนบ้านหน่อยไหม

กลัวจะรถจะมาชนบ้านเฉยแล้วไม่ถูกด้วยนี่สิ